ที่มันน่าขนลุกกันบ้างดีกว่านะคะ
มีใครคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะไปถ่ายตุ๊กแก่
อยากจะดูใกล้ซิว่ามันเป็นยังไง
ปรากฏว่าจังหวะนั้นมันกระโจนมาค่ะ

โอ้โห

ดูไปเนี่ยนะเรียกได้ว่าโยกอะหัวโยกตาม

น้องใบตองนิ่งไปแล้วคนไม่ถูกกับตุ๊กแกจิ้งจกเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเจอระยะประชิดขนาดนี้

เขาอุตส่าห์กำลังนั่งแบบตั้งสติอยู่

คนที่ถ่ายคลิปมาเขาเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ครับ
หนุ่มคนนี้ชื่อเบียร์นะไปถ่ายคลิปตุ๊กแก่
แล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
มันมีไข่ด้วยคุณชนะ มีไข่ด้วยเหรอ
มันไข่ไข่มันเนี่ยซุกซ่อนตามซอกซอกเสาอะ
ดูลายมันสิ เออ สวยเนอะ เออเนี่ยแหละแต่ที่มันกระโจนมาแบบนี้
ก็เข้าใจว่าบางทีมันก็คงจะตกใจเหมือนกัน
ที่พวกเราเอาอะไรไปยื่นใส่ใกล้มันแบบนี้ไง
ดูสินะไม่ได้มีตัวเดียวแน่

แต่อยากดูเนอะมีแหวกดูด้วย

อะไรนะไม่ต้องเข้าไปใกล้มันขนาดนั้น มันต้องเห็นรายละเอียดสิ

เราทนถ่ายเราไม่ต้องเข้าใกล้หรอก
เออเอาระวัดระวังกันด้วยนะใครจะไปถ่ายอะไรแบบนี้
แต่อีกที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็น่าขนลุกไม่แพ้กันนะคะ
นายปรางมาสเจริญวัยอายุสี่สิบปีค่ะ
พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนี่ยเปิดกล่องโฟมให้เราดูไข่งู
หลายสิบฟองนะแล้วจะบอกว่ามันคืออะไร
โอ้โห โอ้โหหัวโยกเลยหัวโยก
เหมือนเปิดเพลงอะเหมือนเปิด อี ดี เอ็ม อะ
แล้วดูฉกกันเองก็มีด้วย โอ้ ดู โอ้ยดูดิ โอ้ย หัวโยกจริงอันนี้
มันคืออะไรครับเนี่ย มันเป็นไข่งูเห่าแล้วบางฟองมันก็ฟักออกมาแล้ว
เป็นงูเห่านะคะคุณผู้ชมตัวประมาณสักฟุตหนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสองตัว
แต่ละตัวก็สู้ไม่แพ้กันเลยค่ะชูคอแผ่แม่เบี้ย
ส่งเสียงฟ่อตลอดเวลา เนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่ง
เห็นแล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือให้ไปจับงูหน่อย

โอ้โหพี่คิงมานึกว่าเป็นปลาไหล
มันกินไม่ได้นะคุณ
จับได้แบบนี้ก็เดี๋ยวไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป

ยังมียังมีแม่งูสิงที่มันออกไข่ไว้อีก
อยู่ในถุงดำเนี่ยเตรียมจะฟักเป็นตัว
มันมายั่วเยี้ยยุบยับอะไรขนาดนี้
ที่นั่นคือที่ไหนก่อน เออ

แล้วก็ทำการฟักไข่ให้
มันก็น่าจะเป็นช่วงของมันที่ฟักมาพอดี

บางคนก็เชื่อว่างูเข้าบ้านดีก็แล้วแต่เพราะวันนี้มันโชคลาภแต่ว่าเอาเป็นว่าแจ้งกู้ภัยดีกว่า
เอาจริงนะอ่านข่าวอย่างนี้บ่อยแล้วยิ่งเห็นภาพลักษณะอย่างนี้
ทำไมอะ เสียวขาเอาจริงนะ
ขามันแว๊บ เออรู้สึกแบบเกิดมีอะไรมาสะกิดขาสักนิดนึงนะ
กลับบ้าน ไปคิดเอ๊ะมันจะมีอะไรเลื้อย มาไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ วีซ่ามันจะปิด สำหรับ ธุรกิจ